คุณผู้ชมใกล้แล้วสินะใกล้แล้วสินะ
วันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
พูดเรื่องนี้ลอยแต่เรื่องนี้พูดกันจริง
เรื่องของความเชื่อเรื่องของตัวเลข

เชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลงมาร่วมเป็นพยาน
บอกว่าเขาทำแบบนี้จริงต้องจุดทูปเก้าดอก
เชิญขึ้นมาสุดท้ายแล้วเชิญขึ้นมาได้ถึงจะประสบความสำเร็จ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะนี่เป็นแม่น้ำกว้างๆนี่เป็นคลองกว้างๆมีอะไรเหรอรสริน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนายสำรานเอื้อจิราวนิชเป็นนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์เนี่ย
เล่าว่าเขาเอารถแบ็คโฮลไปขุดร่องน้ำ
ปรากฏว่าไปพบตะเคียนสามต้นอยู่กลางแม่น้ำน่าน
แต่ตอนนั้นเนี่ยเอาแบ็คโฮนะคุณคันใหญ่เนี่ยเห็นไหม
ขุดขึ้นมาเอาขึ้นมาไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้ทั้งสามท่อนเลยอะทั้งที่ว่าทั้งสามท่อนก็ไม่ได้ใหญ่เกิน
กำลังของรถแบ็คโฮ แต่เอาเท่าไหร่ก็เอาขึ้นมาไม่ได้จนกระทั่งนายนาราสิริฤกษ์อายุหกสิบสามปีคนที่ควบคุมงานควบคุมงานเนี่ยเอาละเขาบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ ค่ะ
บางทีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองไม่เห็นเอาเลยค่ะจุดทูปเก้าดอก
แล้วก็บอกว่า หากตะเคียนทั้งสามต้นหากตะเคียนทั้งสามท่อน
อยากขึ้นมาอยู่บนบกเพื่อจะได้นำเอาไปถวายวัด
ก็ขอให้ลอยขึ้นมาซึ่งปรากฏว่าลอยไหมลอยไหม ลอยไหมอะลอยขึ้นมาค่ะ ลอยขึ้นมาเหนือน้ำลอยไหมอะโอ้เหลือเชื่อ
อย่างน่าอัศจรรย์ใจสร้างความตกตะลึงแก่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็พากันสันนิษฐานไปว่าตะเคียนทั้งสามท่อนน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกกัน
เพราะว่าอยู่ติดกัน ก็เลยเชิญมาไว้บนฝั่งนะคะ จากนั้นก็มีการทำพิธี อ๋อ ค่ะ
คุณผู้ชมนำผ้าแพร่พร้อมกันแล้วก็มาลัยเจ็ดสีมาผูกคล้องไว้ด้วยกันนะคะ
ซึ่งตะเคียนต้นพ่อวัดความยาวได้สิบสองเมตรกับสามสิบเก้าเซนติเมตร
เส้นรอบวงแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนต้น ลูกอ้าว คะชาวบ้านบอกว่ายัง
แต่จุดนี้วัดแล้วจุดนี้วัดแล้วฟังดีค่ะที่ตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเอาขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเอาขึ้นมานานแล้ว
เพราะเขาก็วัดแล้วเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาพากันไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภ
จากตะเคียนขนาดใหญ่เลยนะสองต้นต้นหนึ่งเป็นของปู่คำต้นหนึ่งเป็นของย่าทรัพย์เนี่ยนะคะ
ปู่คำต้นปู่คำเนี่ยความยาวเจ็ดเมตรเก้าสิบสี่เซนติเมตรวัดเส้นรอบวงได้สองเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตร
ส่วนตะเคียนย่าทรัพย์เนี่ยนะคะความยาวหกเมตรสามสิบเซนติเมตรเส้นรอบวงหนึ่งเมตรแปดสิบสองเซนติเมตร
อ่านรอบเดียวค่ะตัวเลขเยอะนะคะหลังจากไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยชาวบ้านค่ะ
เหมือนเป็นกฎเหมือนกันนะไปต้นตะเคียนต้องถือแป้ง
ถ้าไม่ถือแป้งไปเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงเนี่ยนะคะเอาไปแล้วก็เอาไปโรยรูปคำเนี่ยนะคะ
หลายคนก็บอกเห็นตัวเลขดูคล้ายๆศูนย์ห้าแปดบางคนก็บอกหนึ่งห้าแล้วก็บอกด้วยว่า
สาธุย่าทรัพย์ปู่คำจ๋าหากงวดนี้ลูกถูกรางวัลจะเอาเงินมาร่วมสมทบทุนสร้างวัด
แล้วก็สร้างที่อาศัยของปู่คำและย่าทรัพย์ให้ได้อยู่ในร่มด้วย
เพราะว่าตอนนี้ท่านก็อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าจุดที่พบตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ยก็เพิ่งพบไม่นานแหละ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองก็เลยยังไม่มีสาลายังไม่มีสารให้ท่านอยู่นะคะ